คุณผู้ชมมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาบอกว่าเขามีพระดี
เขาห้อยพระขออนุญาตดูก่อนดูชื่อก่อน
พระร่วงรางปืนแล้วยิงไม่เข้า
เคยถูกยิงมาสองครั้งยิงไม่เข้า

ใช่ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกจริง
แต่ปรากฏว่าล่าสุดทะเลาะกับพี่ชายตัวเองนะ
พี่ชายยิงใส่ปั้งล้มร่วงนอนเลยตายเลย เข้าเลยเหรอ เข้าเลยตายเลยพี่ชาย
ก็เลยว่าอ๋อสงสัยตอนจังหวะนั้นเนี่ยน้องชายคือคือ
เสื้อขึ้นแล้วพระเนี่ยคงร่วงหล่นลงพื้น ใช่พระคงหล่นลงพื้น พระเลยไม่ได้อยู่ที่ตัว อ๋อชื่อพระร่วงอยู่แล้ว
คือที่ศพเนี่ยเหลือแต่สร้อย พระร่วงไปแล้ว ใช่ก็เลยยิงเข้า และพระ

คือเหตุการณ์นี้ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันนะคะ

ก็เลยประสานแพทย์ประสานกู้ชีพไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห่างจากวัดนาตองประมาณห้าร้อยเมตร
เป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านข้างทางเป็นพงหญ้า
พบศพนายสนั่นจันวงอายุสี่สิบห้าปีนอนหงายเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ค่ะ
เขาใส่เสื้อยืดสีดำแต่เสื้อยืดเนี่ยถลกขึ้นไปอยู่ที่คอ
มือขวาของนายสนั่นยังกำมีดอยู่เลยค่ะเป็นมีดทำครัวนะคะ
แล้วมีสายสร้อยประคำไม่มีพระห้อยคอค่ะ
ที่หน้าอกซ้ายมีรูกระสุนสามรู จากการสอบสวนคนยิงก็คือพี่ชายของผู้ตาย
ชื่อว่าในฝันจันวงอายุสี่สิบเจ็ดปี
หลังจากยิงน้องชายเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวอยู่ที่บ้าน
ตำรวจก็ควบคุมตัวพร้อมปืนแก๊ปยาวหนึ่งกระบอก
ควบคุมตัวได้แล้วก็นำตัวในฝันไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพนะคะเขาก็ให้การว่าตัวเขากับน้องชายเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
น้องชายเวลาเมาก็เอะอะโวยวายหาเรื่องกันตลอดเคยยิงกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่น้องชายมีพระดีตอนนั้นยิงไม่เข้าจริง
พี่ชายบอกแบบนี้เลยแต่วันเกิดเหตุช่วงค่ำเมื่อวาน
น้องชายมาหาเรื่องอีกค่ะอืมทะเลาะกันอีกค่ะทั้งทั้งที่เขาแยกกันอยู่คนละบ้านนะ
เพราะว่าพ่อแม่ก็แบ่งที่ดินให้ทุกคนก็แยกกันอยู่เขาก็เลยนัดมาเจอกัน
ตอนเช้าสุดท้ายเขาก็บอกว่าเขายิงไปไม่ระคายผิวเลย
ระคายผิวน้องเลยครับน้องชายก็เลยนัดอีกว่าอะแน่จริงไปยิงกันในป่าช้า
เช้าวันนี้ไปตามนัดค่ะครับแต่น้องชายเอามีดไป
พี่ชายบอกว่าพอเห็นน้องชายถือมีดพุ่งเข้ามาคือน้องชายถกเสื้อด้วยนะ
พุ่งเข้ามาแล้วก็ตะโกนใส่พี่ชายว่าแน่จริงก็ยิงเลย
ถกเสื้อมาเลยเหรอ ถกเสื้อถือมีดพุ่งหาพี่อะสงสัยคงกะว่าโชว์พระเลย
ใช่ไงพี่ก็เลยยิงจริงตามคำท้าของน้องยิงเข้าหน้าอกนัดหนึ่ง
แต่คราวนี้คือยิงเข้าอะคือไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะคะ
คือน้องชายก็หันหลังเดินตั้งใจว่าจะเดินกลับบ้าน
เดินไปได้แป๊บหนึ่งแปดสิบเมตรร่วงลงไป แล้วก็เสียชีวิต ครับ อืม

แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ตายอาจจะยัง
คิดว่าตัวเองเนี่ยยิงไม่เข้า ตอนที่พยายามที่หันไปเพื่อจะเดินกลับเนี่ยใช่ค่ะ
ก็ยังเดินต่อไปแป๊บนึงแล้วล้มแล้วก็เสียชีวิตเลยอะ
ไม่รู้ว่ากระสุนคราวนี้ที่ยิงเนี่ยเข้า
แต่ตัวพี่ชายที่เป็นคนยิงเนี่ยค่ะบอกว่า
ตอนนั้นพี่ชายเองก็คิดว่ายิงไม่เข้า
เพราะว่าคิดว่าน้องชายน่าจะยังคงมีพระห้อยอยู่ที่คอค่ะ
แต่ก็เลยพอมาเห็นว่าน้องชายยิงเข้าจริงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย

จังหวะที่น้องชายถือมีดเดินถกเสื้อขึ้นหาพี่ชายแล้วก็ท้า
แน่จริงยิงเลยอะ พระอาจจะร่วงลงไปที่พื้น
จังหวะที่ถกเสื้ออะไรแบบนี้ค่ะ
พี่ชายบอกว่าตอนยิงน้องชายเสร็จเนี่ยนะคะก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องชายเสียชีวิต
เพราะมั่นใจว่าน้องชายมีพระดียิงไม่เข้าแน่
แต่เพื่อนบ้านตะโกนบอกว่าน้องชายตายแล้ว เขาก็เลยรอมอบตัวกับตำรวจที่บ้าน อืม
แต่มันก็พิสูจน์ยากนะเรื่องพระนะ
ใช่ไหมเพราะว่าสองครั้งก่อนหน้านี้ที่มีคนบอกยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
มันก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นจากสาเหตุอะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่โดนยิงพลาดหรือก็ไม่รู้หรือยิงไม่เข้าจริงก็ไม่รู้แต่ครั้งนี้เข้าไง
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงเรื่องของพระที่ห้อยคอติดตัวแล้วยิงยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าเนี่ย

ญาติของทั้งคู่ก็เลยบอกว่าโอ้ยพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำอะค่ะ ครับ
เรื่องที่ดินจริงแล้วเขาก็แบ่งกันให้ชัดเจนนะมีสองแปลงก็แยกกันอยู่อยู่กันคนละบ้าน
แต่น้องชายเนี่ยยังไม่มีครอบครัวแล้วก็มักจะทวงที่ดินกับพี่ชายอยู่บ่อยเวลาเมา
เมาทีไรก็อารวาสทะเลาะหาเรื่องกับพี่ชายอะค่ะแล้วก็เหมือนกับมั่นใจไงว่าตัวเองมีพระดี
ยิงไม่เข้าก็กลางคนในหมู่บ้านรู้ว่าตัวน้องชายคนนี้กลางบ่อย อ่า ส่วนเรื่องพระญาติของทั้งคู่พี่น้องคู่นี้บอกว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ
และชาวบ้านแถวนี้ก็รู้กันหมดนะคะเพราะว่าตัวน้องชายที่พูดเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะเขาประกาศตลอดเลยว่าเนี่ยยิงไม่เข้านะอะไรแบบนี้ ก็คือพระร่วงรางปืนเนี่ยอืม
แต่วันเกิดเหตุไม่รู้ว่าจังหวะไหนพระหลุดลงไปตอนไหนอะก็เลยถูกยิงเสียชีวิตอะค่ะ เข้าฝังตัวมั้งครับ แล้วก็แต่จากนั้นมันก็พิดเถียงกันมาเลยตลอด ก็บ่เชื่อว่านี่ถ้าว่าบ่กินเหล้าก็
เถียงถ้ากินเหล้าเมามาก็คือว่าเปิ้นประสาทกับบอกคดีเนาะ แต่เขาเมามาแล้วก็เขาพานหมูพี่หมูน้อง คนอื่นก็บอกเขาเขาบอกเป็นหยังแต่พานแต่พี่แต่น้องนั่นน่ะ แต่ว่าทีเนี้ยค่ะตอนที่ตำรวจเขาก็เก็บหลักฐานอะไรต่างๆในจุดเกิด
เหตุเนี่ยนะคะก็พยายามหาพระ ไม่เจอชาวบ้านแถวนั้นก็ไปช่วยกันหาก็ไม่เจอ เขาก็เลยเดากันว่าเอ๊ะหรือมีคนเจอแล้วขโมยพระไปก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นพระดังแล้วชาวบ้านในพื้นที่มั่นใจว่าพระองค์นี้เนี่ย ครับ อืม

ค่ะแต่ว่าทีนี้มือยิงก็โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนะคะก็จะต้องมีการดำเนินคดีกันต่อไปส่วนพระร่วงรางปืนยิงไม่เข้าจริงๆหรือเปล่าอันนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้จริง
อย่าพิสูจน์เลยฮะพลาดขึ้นมานี่ตายอย่างเดียวครับ นะคะก็เนี่ย
ก็เป็นตัวอย่างว่าเสียชีวิตไปนะคะ